ก็วนกันอยู่เรื่องบุญต่อกันเลยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะไปกันที่ลูกสาวพญานาคน้องธัญญาอาสยามนั่นเอง
เสริมความปังที่ไทยไม่พอแล้ว
ขอข้ามน้ำข้ามฝั่งกันไปหน่อย

คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะน้องธัญญานะ
อันนี้เป็นภาพเก่าที่เขารำขึ้นบ้านของเขาเนาะ

ไปขอพรที่วัดที่ประเทศลาวเลย
คือลาวกับน้องธัญญาบอกเลยว่า

บ้านเดียวกัน เขาเป็นคนลาวเพราะฉะนั้น มันถูกที่ถูกทางไปหมดเลย

วัดเดียวไม่พอพี่ไหนน้องข้ามมาฝั่งลาวแล้ว
ไปเลยเจ็ดแปดวัด

ที่พระเอกใจบุญอย่างพี่อ้ำอธิชาติไปเจอ

ในวันที่ไปทำบุญเนี่ยมีโอกาสได้เจอพี่อ้ำด้วย
ค่ะทางน้องธัญญาก็ได้พูดคุยกับพี่อ้ำ

สายบุญเขามาเจอกันเนี่ยยืนคุยกันริมฝั่งโขงบรรยากาศดีนะคะ
ขอร่วมบุญด้วยการนำเงินส่วนตัวแล้วก็เงินจากแฟนคลับหน้าเวที

เอาไปสร้างถนนเข้าวัดคุณเห็นไหมหน้าวัดยังเป็นลูกรังดินแดงอยู่นะฮะ
มีพี่อ้ำนี่แหละเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ
ซึ่งเอฟซีก็พากันอนุโมทนาบุญกันเยอะเลย
หลังจากนี้หากว่าพรที่ขอแล้วมันสำเร็จแล้วแล้วก็จะกลับไปไหว้องค์ปู่องค์ย่า
ที่ฝั่งสปลาวอีกสักครั้งค่ะ
ก็ตั้งใจไปไหว้พระเลยค่ะก็ไปประมาณ โอ้โหเจ็ดแปดวัดได้
แล้วก็มีไปเจอวัดหนึ่งโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจไป
คือเราพาแม่ครูที่สุบินนิมิตรไปค่ะ
แล้วก็ทางพี่อ้ำก็เลยอยากพาแม่ครูไปไหว้วัดวัดหนึ่ง
ซึ่งเป็นวัดที่พี่อ้ำไปเจออยู่ที่ลาวเป็นวัดร้าง
พี่อ้ำก็พาพาไปดูแล้วก็ไปเห็นว่าวัดยังไม่มีอะไรเลย
มีแต่โบสถ์ที่แบบเพิ่งบูรณะอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ความแปลกก็คือจะเป็นมีอยู่สองฝั่งซ้ายมือ
อยู่หลังพระพุทธรูปที่กระเบื้องปิดไม่มิด
ก็คือเหมือนจะเป็นเป็นบ่อแล้วเขาก็มีความเชื่อว่า
น่าจะเป็นบ่อที่ปู่กับย่าขึ้นมา
ค่ะก็เลยสร้างองค์ปู่กับย่าขดแล้วก็เป็นบ่ออยู่ตรงนั้น
หนูก็เลยมีโอกาสได้ร่วมทำบุญสร้างถนนเข้าสร้างถนนรอบรอบวัดนั้นนะคะ

เดี๋ยวนะจะบอกว่า ภาพวัดแห่งเนี้ยจำได้ว่าพี่แจ๊คเคยไปกับ อืมค่ะ ค่ะ
กวนพี่มดดำใช่ไหม ประมาณไม่ถึงสามเดือนคุณผู้ชม

คือดินยังแดงอยู่เลยคุณผู้ชม

แล้วภายในวัดก็คือแบบดูสวยงาม

พี่น้องฝั่งลาวก็ร่วมบูรณวัดกันไปด้วย

ฉันว่านะเราสามคนยังไงเนี่ยรายงานข่าวบ่อยต้องได้ไปแน่นอน
สักครั้ง สปปลาวไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะรับรองไปแล้วได้

ใช่ค่ะเรื่องบุญเนี่ยเราไม่เกี่ยงอยู่แล้วเพราะว่า
บุญจะส่ง ให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ